คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งความคืบหน้าก็คือกรณีที่ชุดปฏิบัติการพิเศษพญาเสือนั้น
เข้าตรวจค้นเรื่องของช้างที่ถูกสวมสิทธิ

เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายที่ประกอบด้วยชุดปฏิบัติการพิเศษพญาเสือ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้ตำรวจและสัตวแพทย์
ส่วนที่กำลังเข้าตรวจยึดช้างพายเกาะพญาเพชร

ช้างป่าที่ถูกนำมาจัดแสดงภายในหัวหินทีกจังหวัดประจวบคิริคัน
โดยก่อนหน้านี้เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการอายัดไว้ตรวจสอบ

เป็นช้างป่าที่ถูกขบวนการล่าช้างนำออกมาสวมตัวรูปภัณฑ์
ซึ่งจากข้อมูลการสืบสวนยังพบอีกว่า
ช้างทั้งสองตัวเป็นของลูกชายปางช้างชื่อดังแห่งหนึ่ง
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พื้นที่บริเวณนี้นะครับเป็นที่พักของช้างพายเกาะพญาเพชร

ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการอายัดไว้เพื่อตรวจสอบนะครับ
จนพบว่าช้างทั้งสองตัวนี้ได้มาไม่ถูกต้องด้วยกฎหมาย
จึงดำเนินการเข้าตรวจยึดในวันนี้
แต่กลับพบว่าช้างทั้งสองตัวกลับหายไปจากที่นี่นะครับ
เจ้าหน้าที่จึงได้ให้ผู้จัดการหัวหินทีคสอบถามไปยังเจ้าของช้าง

ควานช้างที่ดูแลพายเกาะพญาเพชรและพายทีจีได้หนีออกจากพื้นที่
เกรงว่าช้างจะไปทำร้ายนักท่องเที่ยว
จึงได้นำช้างกลับไปดูแลที่ปางช้างในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ขาวครับ คุณขาวครับวันนี้เจ้าเจ้าหน้าที่
เขามาอ่าสอบถามเรื่องช้างสองตัวที่เคยอายัดไว้อะครับที่หัวหินทีกอะครับ แล้วนี่ใครเอ่ย ผมผมเอกครับเป็นอ่ามาทำงานเป็นผู้จัดการที่นี่ได้เดือนหนึ่งนะครับ อ๋อคืองี้บอกว่ากวางมันหนีผมเลยช้างกลับมายึด
จากข้อมูลการสนทนากับเจ้าของช้าง
เจ้าหน้าที่ยังมีข้อสงสัยหลายประการ
โดยเฉพาะการเคลื่อนย้ายช้างออกจากหัวหินทีก
ซึ่งตามกฎหมายไม่สามารถทำได้
เนื่องจากช้างทั้งสองตัวได้ถูกอายัดตั้งแต่เดือนมิถุนายน
แต่เจ้าของช้างอ้างว่ามีเอกสารการอนุญาต

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งความดำเนินคดี
กับผู้จัดการหัวหินทีคต่อพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรหัวหินฐานลักทรัพย์ของกลางทางราชการ
เราถึงคิดว่าการดำเนินการลักษณะอย่างนี้
มันเป็นการที่จะ เบียดบังปิดบังอำพลาง

คือการครั้งนี้เราเราเราก็เชื่อได้ว่า
อาจจะมีอะไรที่ที่เหนือกว่าที่เราจะคิดนะครับ
เหตุการณ์วันนี้ เราถึงเป็นที่มาของการ แจ้งความดำเนินคดี
ลักทรัพย์ รักษาของลักของกลางระหว่างคดี
หรือการตรวจยึด เอานำพาไป
สำหรับช้างพายเกาะพญาเพชรและช้างพายทีจี

โดยก่อนหน้านี้ได้ย้ายทะเบียนจากพระนครศรีอยุธยา

จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา
แต่ไม่ระบุสถานที่ที่ย้ายออกไป
นอกจากนี้ยังพบข้อมูลการแก้ไขบนตัวรูปภัณฑ์

โดยนายทะเบียนอำเภอไซโยกเป็นผู้เซ็นรับรอง
แต่เพื่อความชัดเจนและความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย

จากนี้เจ้าหน้าที่จะขยายผลสืบหาช้างของกลาง
สรอาจลวิหลังศรีอรุณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน